ดูเรื่องราวที่ต้องบอกว่าเป็นชีวิตจริง

คือใครที่ยังทำงานอยู่ตามปกติ

ที่นิคมอุตสาหกรรมบางพลีสมุทรปราการ

ไปทำงาน นะเป็นโรงงาน ใช่ค่ะ

โรงงานขอปิดกิจการตั้งแต่

นี่ฮะ

อยู่ที่หน้าโรงงานชุดชั้นใน

ที่บางเสาทงสมุทรปราการ

ไม่รู้อะไรมาก่อนเลยว่าบริษัทจะปิดนะครับ
มาถึงเนี่ยโอ้โห คือจะยังไงอะ
ชดชงชดเชยอะไรแบบไหนยังไง
ยังไม่ได้คุยกันเลยนี่ครับทุกผู้ชมครับ

หลายคนก็นั่งซึมแล้วไม่รู้จะทำยังไงต่อ

ด้านหน้าโรงงานนี่ปิดประตูรั้วนะครับ
แล้วมีข้อความปิดเอาไว้ที่ประตูรั้วนะฮะ
ว่าบริษัทขอปิดโรงงานตั้งแต่สิบเอ็ดมีนาคมเป็นต้นไป

นี่ค่ะคือเนื้อหาใจความของข้อความที่เขาให้เหตุผลเอาไว้เนี่ย
บอกว่าเนื่องจากภาวะเศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจโลก

รวมทั้งการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ทำให้ส่งผลกระทบกับบริษัทคู่ค้าที่สั่งระงับการผลิต
เนื่องจากไม่สามารถส่งออกสินค้าไปต่างประเทศได้
บริษัทจึงขาดสภาพคล่องทางธุรกิจ
ก็เลยต้องปิดกิจการปิดโรงงาน
ครั้งแรกเนี่ยบริษัทเนี่ยประกาศ

ร้อนประจำปีสี่วัน แต่เมื่อวานนี้คือวัน
ท้ายของการไปหยุดหยุดให้พักร้อน
พอหลังจากนั้นเนี่ยบริษัทบ่ายสามโมง
บริษัทได้ขึ้นประกาศปิดงาน
ไม่มีรายละเอียดใด

พักร้อนสี่วันหลังจากนั้น

เรามาทำงานก็เจอป้ายไปปิด ปิดกิจการ ปิดเลย
นี่ฮะก็อย่างที่คุณพี่สองคนนี้บอก
ใช่ค่ะคำพูดนี้คือถูกต้องเลยนะคะ

คือไปที่โรงงานตั้งใจจะไปทำงานครับ

คือในยุคแบบนี้ทุกคนมีภาระหนี้สินกันหมดค่ะ

คือเจ้าหน้าที่รอปภที่เป็นผู้หญิง
เพราะเป็นโรงงานผลิตชุดชั้นในผู้หญิงก็คือ
ก็ต้องทำตามหน้าที่ก็คือเปิดประตูให้ไม่ได้

ก็ยื่นมือมาจับมือให้กำลังใจกันค่ะ

ใช่ไหมฮะก็ได้แต่ยื่นมือ

คือก่อนหน้านี้เนี่ยบริษัทบอกให้พักร้อนสี่วัน

นึกว่าเออเป็นวันหยุดประจำปีอะไรก็ว่า

พอเมื่อวานนี้บ่ายสามเอาขึ้นประกาศ
เช้าวันนี้มาทำงานกันอย่างนี้เป็นอย่างนี้จริงด้วย
แล้วยังไม่ได้คุยอะไรกันเลยว่าเออตกลงจะเอายังไง

ถ้าจะปิดเนี่ยผมว่าเหตุผลอะไรต่างนานาเนี่ย

แต่เอาขั้นตอนการชดเชยเยียวยาทางกฎหมายใช่ไหมฮะ

ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับทางประธานสหภาพแรงงานนะฮะ
นายจิตนวัชรีพนัทนะครับก็มาพูดคุยนะ
ประกอบกิจการผลิตชุดชั้นในส่งออกไปประเทศแถบยุโรป

นะครับกลางเดือนกุมภาปีนี้ฮะหกสี่เนี่ย บริษัทเนี่ยได้เริ่มก่อนแล้ว
คือขนย้ายเครื่องจักรออกจากบริษัท
แต่ว่าแจ้งกับพนักงานว่าเอาไม่ต้องตกใจนะ
คือเราจะย้ายเครื่องจักรไปที่อินโดกับเวียดนาม
ไปโรงงานที่นั่นแต่ในไทยก็ยังอยู่นี่แหละ
ยังดำเนินกิจการตามปกตินี่แหละพนักงานก็ทำงานนะฮะ
ไม่เคยได้รับแจ้งล่วงหน้ามาก่อนเลยอยู่ดีวันนี้ปิดฮะ
สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรปราการ
นายพงเทพเพชรโสม วันนี้ก็มาดูแลนะฮะ
แล้วนี่ครับก็นำเจ้าหน้าที่มานะครับให้ลูกจ้างทั้งหมด
ที่ได้รับผลกระทบนะครับมากรอกเรื่องของการเขียนคำร้อง
ตามกฎหมายแรงงานนะครับแล้วเดี๋ยวจะไปดูแลเรื่องการจัดหางานให้ด้วย
นะครับเพราะถือว่าได้รับผลกระทบนะครับ
นอกจากนี้ก็จะไปจัดการเรื่องของการชดเชย
สิทธิประโยชน์ต่างที่นายจ้างจะต้องจ่ายให้กับลูกจ้างนะครับ
ประกันสังคมจังหวัดสมุทรปราการบอกว่า
ในส่วนของประกันสังคมได้มาแจ้งลูกจ้าง
เรื่องสิทธิประโยชน์จากประกันสังคมแล้วนะครับ
ให้ไปยื่นแบบคำร้องขอรับประโยชน์ทดแทนจากกองทุนประกันสังคมได้
นี่นะฮะอันนี้ดูแลเบื้องต้นตรงนี้ก่อน
ที่เหลือเดี๋ยวก็ต้องไปคุยกับฝั่งนายจ้างแล้วแหละว่า
โอ้โหคือจะดูแลเขายังไงต่อ
แม่มันอันนี้ไม่ใช่กระทันหันนะ อันนี้มันไปเลย
จริงค่ะเงินชดเชยตามขั้นตอนของกฎหมายคือต้องมี
แต่ว่าเงินชดเชยเหล่านี้เนี่ยมันก็ต่ออายุได้ในช่วงเวลาหนึ่งไงคะ
สำคัญคือคนเขาอยากมีงานทำไง ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ